มาดูข่าวอำลาอาลัยค่ะในงานพระราชทานเพลิงศพครูชาลีอินทรวิจิตรค่ะ
ศิลปินแห่งชาติค่ะสาขาศิลปะการแสดงปี สองพันห้า
เสียชีวิตด้วยโรคชราค่ะเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมาค่ะ
ต้องบอกว่าบรรยากาศที่วัดธาตุทองเอกมัยเมื่อวานนี้ค่ะเป็นอย่างโศกเศร้า
มีศิลปินดารามาร่วมไว้อาลัยครูชาลีกันมากมายเลย
ไม่ว่าจะเป็นคุณอาวินัยพันธุรักษ์ค่ะ
อัชริน อาชริน นันทนาคร สุดาชื่นบาน ธนิตศรีกลิ่นดีค่ะ
พี่บินพี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ด้วย
โดยเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ได้มีการเชิญหีบศพเวียนเมนทั้งหมดสามรอบ
จากนั้นค่ะนำหีบศพขึ้นนะคะตั้งบนจิตกาธาน

แล้วก็ขับร้องเพลงของศิลปินแห่งชาติด้วย
เพื่อเป็นการไว้อาลัยแด่ผู้วายชน
ซึ่งงานนี้ค่ะได้คุณพรพิมลบอสค่ายใหญ่ค่ะ
ค่ายโคลีเซียมนั่นเอง
ซึ่งเป็นที่ซึ่งเป็นที่รักนะคะแล้วก็เคารพของครูชาลีค่ะ

ด้านภรรยาของครูชาลีนั้นก็ไม่ได้เดินทางมาร่วมงานนะคะ

ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะได้สอบถามพี่ท็อปพี่ไทย
บอกว่าสุดอาลัยที่ต้องสูญเสียครูเพลงอันเป็นที่รักค่ะ
วันนี้ถือว่ามาทำหน้าที่ลูกหลานส่งครูชาลีสู่สวงสวรรค์
โดยต่อจากนี้นะคะเรื่องลิขสิทธิ์เพลงต่างเนี่ย
จะให้คุณพรพิมลเป็นคนดูแล
แล้วก็หลังจากนี้นะคะตั้งใจว่าจะสร้างอนุสาวรีค่ะ

เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศบางช่วงบางตอน
แล้วก็ฟังสัมภาษณ์พี่ท็อปพี่ไทยกันนะคะ
รายได้ก็จะเข้าเข้านะครับเป็นมูลนิธิก็มีแล้วก็ช่วยเหลือศิลปิน การที่พี่พรดูแลพี่พรก็เหมือนกับครอบครัวผมเลยเป็นบ้านเดียวกับ บันเทิงไทยรัฐต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งนะคะ